ลีลาการแข่งขันที่ไม่มีใครยอมใคร
ดูสิแต่ละทีมีใครยอมใครกันที่ไหนล่ะ
ยอมอะโอ้โหเอาสากมาจะฟาดฟันกันอยู่แล้ว
โอ้โห นี่ครับเขาจัดกันขึ้นที่งาน
ถนนสายวัฒนธรรมตำบลครองลานพัฒนา

เขาบอกว่าเป็นการรวมตัวกันของเหล่าบรรดา
ชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้าน
มาร่วมกันแข่งขันตำส้มตำลีลาแบบนี้ฮะ

แล้วลีลาของเขาเนี่ยดูเด็ดเผ็ดมัน
ไม่แพ้กับรสชาติของส้มตำเลยนะครับ
งานนี้เทศบาลเขาได้จัดให้มีการแข่งขันตำส้มตำลีลา

สร้างเสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนานมากมายเลยทีเดียว
หลังจากที่วาดลวดลายการเต้นเสร็จ
ก็พากันไปตำส้มตำอย่างจริงจังจริงใจไม่จริงโจ้
โอ้โหเขียนมากะให้ฮาเลยนะเนี่ยโจโจ้
คุณผู้ชมฮะงานนี้เขามีคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินนะเนาะ
เขาก็ต้องมาดูซิว่ารสชาติเป็นอย่างไร
รวมไปถึงลีลาด้วยให้คะแนนครบทุกด้านจริง
และผลปรากฏว่าทีมที่ชนะเลิศได้แก่
ทีมสามสาวครกยักษ์

ได้รับรางวัลชนะเลิศไปในปีนี้
ส่วนปีหน้าว่ากันใหม่ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
แต่ผมเชื่อว่ารสชาติลีลาเนี่ยของแต่ละทีมก็ไม่แพ้กันจริง